รวมไปถึงคนนี้ต้องให้กำลังใจค่ะสำหรับพี่หนุ่มกะลาของเราค่ะ
อย่างที่ทราบกันไปไปเขาใหญ่บิ๊กเมาเท่นตำรวจจะไปตามจับ
ดิฉันไม่เจอพี่หนุ่มกะลาแต่เจอคุณนิกนะคะ
สองรอบรัชมังคลาคอนเฟิร์มว่าพี่ตูนแข็งแรงแน่นะคะ
รวมไปถึงพี่หนุ่มกะลาปัญหาลิขสิทธิ์ค่ะนะคะซึ่งพี่เนกก็บอกว่าเห็นใจมากจริง
คือคนเราจะไปร้องเพลงแต่มีตำรวจตามจับทุกเวทีทุกที่ทุกจังหวัด
แล้วย้ำว่าเขาไม่ได้ร้องแล้วนะเพลงนั้นน่ะ
ยามอย่าไปด่านะคะมันไม่ได้ร้องนานแล้วเพราะว่าถ้าร้องไปก็จะโดนจับนะคุณผู้ชมค่ะ
รวมไปถึงกำลังใจนะคะให้พี่หนุ่มกะลากับปัญหาลิขสิทธิ์ค่ะ

ก็วันที่หกมกราคม

วันที่หกมกราขายบัตรนะครับโอ้แต่เราก็เปิดสองรอบนะครับ
มีรอบวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับเก้ากับสิบ
พี่ตูนเนี่ยพร้อมตลอดเวลานะครับ
คนอย่างพี่ตูนนี่ถ้าไม่พร้อมไม่ขอสองรอบ

พี่หนุ่มก็เหนื่อยมากครับเหนื่อย
ก็ใช้ธรรมะเข้าข่มแล้วก็
พี่หนุ่มก็อดทนอดกลั้นแล้วก็สู้ไป
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเพราะว่า
มันเคยใช้ได้แล้ววันหนึ่งมันใช้ไม่ได้อย่างกระทันหัน

ทุกคนผมก็ให้กำลังใจเรื่อยนะครับ
ฝากไปถึงแฟนเพลงด้วยว่า
พี่หนุ่มไม่ได้ไม่ได้ละเมิดซ้ำนะครับ
พี่หนุ่มทำผิดครั้งนี้โดยที่
เป็นกำลังใจนะคะ อย่างที่พี่หนุ่มโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เขาไม่ได้เป็น
อาชญากรอย่าเป็นอะไร ไม่ได้ไปฆ่าคนตายอะไรอย่างที่เขาโพสต์แหละเขาก็เข้าใจเหมือนกัน
คือน้อยอกน้อยใจตัวเองเนาะคนก็จะทำมาหากินแล้วก็มาโดนอะไรแบบนี้นะคะ